การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์คัพ สองพันสิบหก เมื่อวานนี้นะคะ
เมืองทองยูเนเต็ดก็ต้านความแข็งแกร่งของคู่แข่งจากญี่ปุ่นไม่ไหวค่ะ
ก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสามค่ะ
ฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์คัพ สองพันสิบหก ที่สนามสุพัชลาไสยนะคะ
เมืองทองยูเนเต็ดแชมป์ไทยลีกลงเล่นในฐานะแชมป์ร่วมโตโยต้าลีกครับ
พบกับซานเฟรเซฮิโรชิมาอดีตแชมป์เจลีกสามสมัยค่ะ
ออกสตาร์ทเกมทั้งคู่ก็พยายามที่จะเปิดเกมบุกใส่กันนะคะ
แต่สุดท้ายไม่สามารถทำประตูได้ค่ะ

แล้วก็เป็นครึ่งหลังซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ
จากการยิงของ มายาโตะคูโตะค่ะ

แฟนบอลของเมืองทองก็เงียบกริบกันทั้งสนามค่ะ
เมื่อซานเฟรเซ่ได้ประตูที่สองนะคะ

แล้วก็ถูกสกัดล้มลงในเขตโทษ
ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษจังหวะนี้ค่ะ
แม้จะถูกนำสามศูนย์แต่เมืองทองก็ไม่ถอดใจนะคะ
ยังคงเปิดเกมบุกเข้าใส่ค่ะ
และก็มาได้ประตูนาทีที่ แปดสิบห้า จากการหลุดของธีรศิลป์แดงดา

กลายเป็นทีมที่สองจากญี่ปุ่นที่คว้าแชมป์รายการนี้
โดยหลังเกมการแข่งขันนะคะ
ทศตวรรณศรีปานเฮชโค้ชของทีมกิเลนพยองก็เปิดเผยค่ะว่า
เพราะว่า เรื่องของการเปิดเกมลุกไป โดยที่เราใช้เกมลุกทั้ง สามสี่ ตัวข้างบนซึ่ง

มันก็จะกลายเป็นว่าเป็นช่องโหว่ให้คู่ต่อสู้ระดับเอเชียเนี่ย
เขาได้ได้โจมตีได้แล้วก็ แล้วก็เขามีความแน่นอนมากกว่า
ซึ่งซึ่งมันต่างจากไทยลีกซึ่งเราเราต้องปรับแท็กติกกับทั้งสองอย่างพอสมควร
ส่วนชนะทิพย์สงกระสินก็เปิดเผยนะคะ
ว่าการลงสนามพบกับทีมจากญี่ปุ่นก็ทำให้ได้รับประสบการณ์
แล้วก็จะต่อยอดสู่การเดินทางไปค้าแข้งกับ
แล้วก็ทำความคุ้นเคยกับเขาให้มากที่สุด

แต่ถ้าเรื่องทักษะฟุตบอลอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
เราก็ต้องแบบไปปรับสภาพความฟิตร่างกายมากกว่าครับ
ในสัปดาห์หน้านะคะศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเจ็ด
ก็จะเปิดฤดูกาลแล้วค่ะโดยเมืองทองแชมป์เก่า
จะบุกไปเยือนบางกอกกลาส เอฟ ซี วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ
ขณะที่ถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะคะ
ก็จะเปิดบ้านพบกับคาชิมาแอสเลอร์แชมป์เจลีกค่ะ
ดีกรีรองแชมป์สโมสรโลกวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ